ไปดูกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่รู้เขายังไง
เขาออกมาเดินกลางถนนแต่ไม่ได้ใส่อะไรเลย อ้าวร่อนจ้อนเหรอ?
และชาวบงชาวบ้านเขาตกใจโดยเฉพาะผู้หญิงเขาก็กรี๊ดกราดกันเขาก็ตกใจ
ตกลงคนนี้ไม่ปกติหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
มาทำงาน จัดการใส่ถุงฮะ ผมมาทำงาน ทำอะไรอะ

ผมชอบมันจะได้วัดใจไงเขาจะได้รู้ว่าเราไอ้นี่ทำเพื่ออะไร
หัวใจไง โอ้โห
อะไรคุณจะได้วัดใจหัวใจอะไรฮะ
ก็คือชาวบ้านเขาบอกว่าการที่เราไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ย
มันน่าเกลียดนะแล้วทำแบบนี้ไม่ได้
เขาบอกว่าผมชอบมันจะได้วัดใจกันไป

เจ้าหน้าที่บอกทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าล่ะ
ใส่เสื้อผ้าเถอะนะเขาบอกเออผมรู้ฮะ
ถ้าไม่ใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวคนจะหาว่าผมบ้า

ทีนี้ถามว่าทำไมมาเดินอยู่กลางถนนข้างถนนแบบนี้

วัดใจกันไปเลยว่ารถจะมาชนผมหรือเปล่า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

แต่เจ้าตัวเนี่ยอ้างแบบนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ

เขาเดินเท้ามาจากจังหวัดสงขลากำลังจะไปกรุงเทพ

ก็ไม่ได้บอกนะว่าทำไมต้องแก้ผ้าแบบนี้
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าอุ้ยคนเรามันต้องใส่เสื้อผ้าตลอด

เดินไปกลางถนนระวังเดี๋ยวจะถูกรถชน
พอถามว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรียกกู้ภัยให้ไหม

เขาก็ปฏิเสธบอกแต่ว่าเขาเดินไปเองได้